เริ่มกันที่เรื่องราวของฟุตบอลกันก่อนนะครับ
วันนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นได้เรียกประชุมฝ่ายจัดการแข่งขัน
รวมไปถึงคณะกรรมการของผู้ตัดสินครับ

ไม่มีผู้ตัดสินไปทำหน้าที่ทำให้เกมนั้นต้องเลื่อนออกไปครับ
โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ซึ่งแข่งขันไม่ได้นะครับเนื่องจากไม่มีกรรมการไปทำหน้าที่
ซึ่งก็ถือว่าเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดของผู้ตัดสินกับฝ่ายจัดการแข่งขัน
พร้อมกับยืนยันว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน
ส่วนข่าวลือที่ว่ามีผู้ตัดสินนั้นลงชื่อ
ยืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริงโดยผู้ตัดสินแค่ขอลากลับภูมิลำเนาในช่วงสงกราน
ซึ่งสมาคมนั้นจะให้ผู้ตัดสินไปทำหน้าที่ในเกมที่ใกล้เคียงกับภูมิลำเนา
เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับบ้าน
และยืนยันว่าเกมสุดสัปดาห์นี้จะแข่งขันได้อย่างแน่นอนครับ กลับภูมิลำเนาไม่ใช่เป็นดังเช่นกรณีที่เป็นข่าวบอกว่า ผู้ตัดสินสไตรค์ ไม่ยอมทำหน้าที่ในช่วงวันที่เก้าที่สิบนับร้อยคนเรียบร้อยและที่สำคัญ
คือทุกคนแฮปปี้ ทุกคนมีความสุขได้กลับบ้านด้วยได้ทำหน้าที่ด้วยได้เงินด้วย
มีเงินไปให้ลูกเมียที่บ้านด้วย
ครับนัดที่จะแข่งขันในช่วงต้นเดือนมิถุนายนตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ตอนนี้เนี่ยได้ สอง ทีมค่อนข้างแน่นอนแล้วครับวันนี้ผมได้พูดคุยกับทางด้านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยท่านก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าจะได้ทางด้านโครเอเชียซึ่งเป็นทีมชุดบีที่ส่งหนังสือตอบรับกลับมาแล้วครับ
จะมาแข่งขันในรายการนี้นะครับหลังจากที่ทีมชุดใหญ่ของโครเอเชียนั้น
มีคิวลงเล่นในศึกยูโร สองพันสิบหก ในช่วงนั้น
และอีกหนึ่งทีมก็คือทีมชาติอุสเบกิสถานครับ
ซึ่งมีโอกาสเจอกับไทยในฟุตบอลโลกรอบคันเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ส่วนอีกหนึ่งทีมกำลังพิจารณาทีมจากโซนคอนคาเคฟ
และอีกหนึ่งทีมก็คือโอมานครับ

นาเมืองหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยตอนนี้กำลังร่างสัญญา

แต่ก็ยืนยันว่าจะมีการ เซ็นสัญญา แน่นอนหลังจากได้พูดคุยเป็นการส่วน ตัวตอน ที่พวกเขา มีโอเล่

ส่วนรายได้ของกุญสือทีมชาติไทยในช่วงก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร
ล่าสุดปรากฏว่าทีมชาติไทยครับตกลงมาหนึ่งอันดับจากอันดับที่
มาอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ
ทำให้เสียตำแหน่งเบอร์หนึ่งของย่านอาเซียน
นัดสุดท้ายก็ทำให้ขยับขึ้นมา สิบเก้า อันดับนะครับอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบหก ของโลก
ขณะที่อาเจนติน่านะครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลก
แทนที่เบลเยี่ยมที่ลงไปอยู่อันดับที่สองครับ